คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราดนะคะ

กลายเป็นว่ากู้ภัยจากสองหน่วยเนี่ยค่ะ

พร้อมกันเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วกลายเป็นว่ามีปัญหา ครับ
ทะเลาะกันถึงขั้นคือตีกันเลยนะเพื่อที่จะช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพนะคะ
ตามภาพนี้เลยภาพนี้ไม่มีเสียงนะคะก็เดี๋ยวบรรยายไปด้วยเลยก็แล้วกัน
เป็นกู้ภัยสองหน่วยนะคะ ไปช่วยเหลือคนเจ็บอะค่ะ ครับ
รถจักรยานยนต์ล้มมีคนเจ็บสองคนอืม
กู้ภัยหน่วยหนึ่งกำลังจะเคลื่อนย้ายคนเจ็บ กู้ภัยอีกหน่วยหนึ่งไปขวาง
แล้วเหมือนกับทะเลาะกันถึงขั้นผลักอกกัน คว้าไม้เบสบอลจะตีกันเลยอะค่ะโอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด คืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเมื่อคืนก่อนนะคะ
คนที่เขาขับรถผ่านมาเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้นี่ค่ะ นายพิสิทธิ์เจริญสุขหัวหน้าฝ่ายงานสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะกันระหว่างกู้ภัยสองหน่วยงานจริงนะคะ
ก็คือกู้ภัยเกาะหลักหลักเกาะกับกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด
คือได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะคะกู้ภัยทั้งสองหน่วยเขาก็รีบไป
พอไปถึงเนี่ยกู้ภัยหลักเกาะเขาไปถึงก่อนก็กำลังปฏิบัติงานอยู่
มีคนเจ็บสองคน กู้ภัยหลักเกาะมีรถที่สามารถส่งคนเจ็บได้แค่คนเดียว อืม
กู้ภัยสว่างเขาก็เลยไปขอเจรจาว่างั้นเดี๋ยวเขาประถมพยาบาลคนเจ็บอีกคนนึงก็แล้วกันนะ
ครับเจ้าหน้าที่อีกหน่วยเขาก็บอกว่าได้นะคะอ้าวได้ได้
แต่มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงคล้ายคนเมา
ไม่ได้ใส่เครื่องแบบกู้ภัยนะคะครับแต่อ้างตัวว่าเป็นกู้ภัยหลักเกาะอืม
มาถึงก็โวยวายบอกว่าเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยของของผม
ผมจะเอาหมดแต่พูดเป็นคำหยาบไม่ได้ใช้คำว่าผม ครับ
กู้ภัยสว่างก็เลยตอบไปว่าอ้าวน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ถ้ามีปัญหาผมไม่เอาก็ได้นะ ประเด็นประมาณเนี้ยค่ะ ครับ
เรื่องมันเลยไม่จบอะค่ะก็เลยมีการผลักอกกัน
กู้ภัยหลักเกาะคนที่เหมือนคนเมาอะนะคะไปผลักอกกู้ภัยอีกหน่วยงานหนึ่งเลย
หลังจากนั้นเลยโอ้โหปะทะคารมกันกระทบกระทั่งกัน
คว้าไม้เบสบอลกันมาคือกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็พยายามห้ามนะ
ไม่อยากจะให้เหตุการณ์มันบานปลายนะคะ
สักพักก็มีคนเมาเข้ามา มันก็คงจะเป็นอาสาของเขาแหละ
เมามาเฮ้ยมึงทำยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยโวยวายใหญ่ไม่ได้
ไม่ให้ของกูกูจะเอาหมดอย่างเงี้ยพูดแบบนั้นไอ้
อาสาเราก็เลยว่าอ้าวน้าน้าอย่างนี้มันมีปัญหาหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าก็ยอมรับแหละ

กู้ภัยสองหน่วยเขาทะเลาะกันต่อยกันจริงเมื่อคืนวาน
กู้ภัยหลักเกาะกับกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด

แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะ
สาเหตุก็กู้ภัยก็วัยรุ่นอะ
เขาบอกแบบนี้ก็เป็นวัยรุ่นมาทำงานอะ
แล้วสองฝ่ายเขาก็เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย

ก็ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ไว้ช่วยคนเจ็บขึ้นรถ
แล้วก็มีหลังจากนั้นก็มีกู้ภัยสว่างเข้ามา
มาก็เลยเกิดมีปะทะคันลงกันนิดหน่อย
เขาบอกถูกต่อยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ

ว่า บาดเจ็บนิดหน่อย
เกี่ยวกับตาฟกช้ำจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไปนะคะ
ว่าก็วัยรุ่นมาทำงานกู้ภัย
ก็เคยทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อย
คือไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไป

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าแบบนี้ต้องต้องมาไกลเกลี่ย
ต้องมาคุยต้องมาจัดระเบียบกันหน่อยค่ะ
เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีเกี่ยวกับกู้ภัยด้วยนะคะ
กู้ภัยอื่นที่ดีเขาก็มีคนอื่นที่ดีเขาก็มี
แต่พอมันเกิดภาพแบบนี้มันก็เป็นภาพลบกับกู้ภัยเอง
แล้วคนเจ็บเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ อืม

อาจจะนอนดูอยู่ ทีแรกก็ดีใจ

ช่วยเราเยอะเชียมาถึง